สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ สวัสดีพี่หนุ่มด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณจะสวัสดีกันทำไมเมื่อกี้คุณเพิ่งเจอกันมา สวัสดีค่ะ อ๋อวงการบันเทิงมันต้องปลอม ปลอมวิชามาจากคุณไง วิชาปลอมๆมาจาก โอ้ยจิ้มตา วันนี้ วันนี้นั่งใกล้ด้วยอะดีใจได้
มันดูไม่ดี เรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับผม จริตอีกแล้ว

แล้วก็หนึ่งสองเจ็ด แล้วก็เลขท้ายสองตัวครับหรือล่าง อ่า
เอ้ยไม่ใช่เลขท้ายสองตัวเฉย ครับผม
ใช่ไหม เออ หกห้าเลขงูงูเข้าบ้านนั่นน่ะเป๊ะเหรอมด
รู้สึกจะทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านแต่เมื่อวานนี้

กลัวงูกลัวงูนางกลัวงูอยู่นั่นน่ะเธอนางกลัวเหรอ นางกลัวงู ไม่ได้มา แต่ช่างทำผมคุณแม่ถูกนะ

เขาบอกว่าเขาไปนั่งอยู่บ้านคุณแม่เฉยไม่รู้ทำอะไร
ก็เลยเปิดหนังสือสะสมพระบรมศาลิกฐาตุที่บ้านคุณแม่ดู

ถ้าเกิดฉันเปิดเจอหน้าไหนขอซื้อเลขนะขอให้ถูก
นางก็เจอนางก็เปิดเจอหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นางก็เลยถูก อืม อ๋อยายก้องถูก

โอ้โหยังไม่ได้เลย มัน นานมากเลยส่ง มาได้แล้วนะฮะ อ๋อเหรอคะ อ๋อครับ นะฮะโอ้
พี่อยากได้เหมือนกันนะจะไปใส่เต้าถึง

เอาไปเรื่องนี้นะครับคือโผล่มาอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับ
สำหรับแก๊งเทพโซโรกระทืบหนุ่มนะครับแลกเงินห้าพัน
โพสต์จ้างสั่งเก็บนะครับจ่าย สองถึงสามหมื่น บาท โหด
จากกรณีนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอนะฮะ
ชายหนุ่มวัยสิบเจ็ดปีนะครับก็คือในเลส ถูกทำร้ายนะครับ
จากกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งใช้ไม้ตีเข้าไปที่ก้านคอ
แล้วก็มีเตะเข้าที่ใบหน้าสุดท้ายนะครับ
ตายคาสนามฟุตบอลที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับ
ปรากฏว่าจับคนร้ายได้หกคน
พอจับคนร้ายได้หกคนเนี่ยปรากฏมีการขยายผลไปว่า
มาทำร้ายเขาทำไมเขาก็บอกเลยบอกว่า
พอดีมีคนมาจ้างเขา ชื่อว่าเทพบุตรโซโร ครับ
ในเฟซบุ๊กเนอะ อยู่ใน เฟซบุ๊ก
จ้างเขานะครับว่าเขาจะให้เงินห้าพันบาท
แต่ขอให้ตามเก็บไอ้คนนี้ให้ได้หน่อย ให้ไปสั่งสอนหน่อย อืม
แล้วให้ถ่ายคลิปออกมาให้ด้วย อ่าให้ถ่ายคลิปมาให้ด้วย
เพราะไอ้เนี่ยไปบิด ยาเขา สุดท้ายไปทำร้ายร่างกายเขาจน เสียชีวิต นะครับไอ้พวก มึงผิดอะไร กูไม่ ขาว

ใช่ไงแต่ปรากฏว่าล่าสุดเลยนะครับ
มีสำนักข่าวแห่งหนึ่งได้มีการรายงานนะครับว่า
เจ้าที่ตำรวจนั้นได้มีการแถลงจับกลุ่มสามผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นอีกรายหนึ่งนะครับ ที่ไปทำร้ายร่างกาย คนอื่นนี่คลิปนี้ ฮะ ครับ
คนละเคสกันเหรอพี่ คนละเคส คนละเคสคนละเคสอันนี้คล้ายกันดูนะฮะ
เด็กบ้านไหนมึงอะ นี่รู้ไหมวะโดนอะไร นี่มันโคก

ล็อกไว้ ล็อกไว้ ครับเตะ กระทืบเตะกระทืบต่อย

ฟังฟังฟัง

ว่าไง เหนียว
จะจ่ายเขาไหม เออจะจ่ายเขาไหม

ไอ้คนนี้แต่คนนี้ไปเอายามา

แต่ถ้าเกิดว่าจะเอาห้าพันต้องลงคลิปด้วย

ตัวอยู่นอกประเทศฮะสั่งงานจากนอกประเทศ

ปรากฏว่าอ๋อทะเบียนรถนายกออก

เหรอทะเบียนรถนายก หกห้า ไม่น่าใช่คันที่ไปหกห้าที่ไปช่วยพายุที่ปากพนัง

คือเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยคือใครติดเงิน

ใช้ชีวิตเหมือนคนเหมือนผักเหมือนปลาเลย

ใครคนใดคนหนึ่งก็ทำได้นะพี่หนุ่ม

แต่เหตุการณ์ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่น

คือล่าสุดเขาก็บอกนะฮะบอกว่ามีการโพสต์
บุฆ่าหัวในการทำร้ายร่างกายจนถึงขั้นเสียชีวิต
ในราคา สองหมื่นถึงสามหมื่น บาท หากไม่พบเจ้าตัวให้จัดการ ครับ
กับญาติหรือเผาบ้าน ยังมีการโพสต์โปรโมชั่นมีสิ ก็นี่ไงที่ทำก็เป็นข่าวอยู่ โอ้โห
นี่ไง เออ เขาบอกมีการแจกทองนะ แจกทองอีกใช่ไหมเธอ มีแจกทองด้วย
ให้ทองสองบาทหรือบาทนึงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออ
เหมือนบ้านเมืองไม่มีขื่อมีแปรพี่ เนี่ยครับ สุดๆ ไม่มีแล้ว
เลย เออนี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่นี่ นะ นี่ไงแจกกล่อง
โอ้นี่ทำเป็นคืออันนี้ใครขายยาถึงยอดใครขายยา
ถึงยอดเอาง่ายเหมือนเราจะเห็นระบบ เอ็ม แอล เอ็ม อะ
ตัวแทนจำหน่ายอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่าไอ้พวกที่หลอก
ตุนสินค้ามันน่ากลัวแล้วถูกต้องไหม แต่อันเนี้ย ครับผม
คือขายยาเสพติดเป็นระบบอย่างนั้นเลย ขายแบบไม่กลัว
กฎหมายเลย ขายแบบไม่กลัวกฎหมายแล้วก็ใครสั่งยอดถึง
อะไรได้ทองแต่ใคร คุณไปพูดถึงเขามากอะเดี๋ยว
เข้าไปเผาบ้านคุณ ก็ก็ไม่รู้ไง จริงไหม เอามันก็มันเรื่องจริง
ครับผม บ้านมดดำเผาไหม คนเขาก็นำเสนอกันแล้ว
ไม่ไหม้อยู่แล้ว เทพเยอะ ทำไมฮะเพราะอะไรฮะ ผังทู่ ถูกต้อง นี่เธอว่าจะบ้านฉันเทพ
เยอะแล้วใช่ไหมนี่เยอะกว่าเยอะ แล้วเอาทุกอย่าง ครับผม
ดูสิว่าเฮ้ยแล้วคนที่สั่งอะไม่เคยเจอนะ
หน้าไม่เคยรู้จักมัก จีกัน มาก่อน เป็นใครก็ไม่รู้สั่งผ่าน ใช่ เขา ตามหากันอยู่
แต่ตอนนี้ตอนนี้เขาเริ่มรู้เบาะแสแล้ว เริ่มรู้ แต่อยู่ต่างประเทศ
ตามตามไม่ยากพี่ชาวว่าตามไม่ยาก อยู่ในเมืองไทยเมืองไทยไหม
มีมีเขามีเครือ นะฮะแล้วเขาบอกว่ามันน่ากลัวตรงไหน
น่ากลัวตรงที่คนเนี่ยเข้าไปสมัครเยอะมากอายุคนที่
สมัครในกลุ่มเขาบอกอายุสูงสุดแค่เท่าไหร่เองรู้ไหมพี่
สองยี่สิบสาม ยี่สิบสองยี่สิบสามยังไม่ยี่สิบสาม ทั้งทั้งที่
รู้ว่าทำงานอะไรเนี่ยนะก็ส่วนใหญ่อยากได้ตังค์ไง
อยากได้ตังค์คือส่วนใหญ่มันก็อย่างนี้คือวันนี้มัน
ใช้ความโลภของคนอะ มาแล้วเด็กอยากเท่ เราคิดฮะ อืม
ถึงตอนเด็กเหมือนเด็กเราว่าแม่งต่อยเพื่อนเว้ย
อย่างเลสเนี่ยเลสที่ที่ตายเลสบ้านเป็ดเนี่ยที่ตายก็คือแบบผู้หญิงเป็นคน
ถ่ายด้วยนะ แล้วก็ให้ผู้ชายเนี่ยรุมทำร้ายเตะเข้า
หน้าเอาไม้ฟาดฟาดอะไรอย่างเงี้ย ขนาดเขาบอก ผู้หญิง
ว่าผมทำอะไรผิดอะไรผิดอย่างเงี้ยมันก็ยังทำ
จนเขาตาย แม้กระทั่งผู้หญิงที่อยากจะเข้ากลุ่มกับเขา
ก็ต้องแบบว่ายอมมีเพศสัมพันธ์มีอะไรต้องถ่ายคลิป
ทำโปรไฟล์ส่วนตัวเข้ามาในกลุ่มมีผู้หญิงไปสมัครในกลุ่มเยอะแยะ
เลยนะ แต่ทีเนี้ยต้องบอกคุณผู้ชมนะหรือบอกวัยรุ่นที่
ดูอยู่นะ ไม่คุ้มเลยนะฮะ ไม่คุ้มเพราะอะไรรู้ไหมสุดท้าย ว่าไงพี่ ถูก
เนี่ยถ้าเกิดคุณไปทำร้ายเขาแล้วเขาตายเนี่ยคุณถูกจับติดคุก
ผมเชื่อ ว่า ถูกแล้วเดี๋ยวเจ้าที่ตำรวจน่าจะทำเป็นเคสแบบตัวอย่าง สุดท้าย ได้เงินแค่ห้าพันแล้วไม่คุ้ม
ตามหนักเลยผมว่าอันเนี้ย จะตามมันไม่
ตามยากไหม ใช่ไหมล่ะ สาวถึงอะสาวถึง

มาหามดดำ จบเลย เออ ใช่ ชั่วโมงครึ่ง

โดนจับอะพี่หนุ่ม หรือเขาคิดว่าแบ็คหลังดี ก็นั่นไง ไม่หรอกคือในมุมของผม
มุมหนึ่งผมคิดว่าไอ้การที่เขาไปซ้อมแบบนั้นคิดว่าคนนั้นเขาไม่ตาย
แต่เขาตายไง เกินเลยเกินกว่าเหตุ แต่มันสั่งให้ตายนะพี่
ไอ้หัวหน้ามันสั่งให้ตาย ถ้าสั่งให้ตายมันได้เงินมากกว่า
อันนี้มันยอมรับว่าแค่จะซ้อมจะเอาตังค์แค่ไม่ไม่ไม่ถึงสองสามหมื่นไง
น่าเป็นห่วงนะตอนนี้สังคมไปกันใหญ่แล้วนะครับ
คดีที่เราเล่ากันมาเนี่ยสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
มันเป็นคดีมาจากยาเสพติดหมดเลยถูกต้องไหมฮะ
อีกหนึ่งเรื่องวัดบ้านไร่เตรียมตั้งเมนลอยเก้ายอด
ตั้งแต่หลวงพ่อคูณละสังขารนะฮะก็เพิ่งได้จะได้กลับเนี่ยแหละ
เพิ่งได้กลับวัดบ้านไร่ ซึ่งเป็นวัดของท่านที่ท่านจำพรรษาอยู่มานานเนี่ยนะ บ้านไร่
เพราะว่าอย่างที่รู้กันตั้งแต่แรกเลยท่านก็ไปอยู่ที่ขอนแก่นที่มขอนแก่น
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ท่านได้สั่งเสียไว้เลยว่าให้เอาร่างของท่านเนี่ย
เอาสังขารของท่านเนี่ยไปเป็นอาจารย์ใหญ่ซะ แต่ก็โอเคท่านก็ได้ไปเป็นอาจารย์ใหญ่มาจนครบกำหนดแล้ว เนี่ยนะถูกต้อง ครับ
เจ้าหน้าที่ฝ่ายพิธีการวัดบ้านไร่เนี่ยเปิดเผยว่า
หลังจากนำหุ่นขี้พึ่งรูปเหมือนของครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธเนี่ยอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ด
แล้วก็อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่จังหวัดราชบุรีนะฮะขึ้นประดิษฐานแท่นเจ็ดชั้น
บนสาราการเปลี่ยนวัดบ้านไล่นะฮะที่อำเภอด่านขุนทศ
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
ตั้งแต่วันที่สิบห้ามกราคมที่ผ่านมาก็ได้มีการจัดม่านแล้วก็จัดดอกไม้
ประดับแท่นวางที่ที่อยู่ในโรงนั้นคือหุ่นขี้พึ่งนะฮะ
เป็นหุ่นขี้พึ่งของหลวงพ่อคูณอย่างสวยงามโดยพระภาวนาประชานาถวินะฮะ
ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเนี่ยแล้วก็เจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เนี่ย
ได้จัดให้มีพิธีสวดอภิษฐรรมให้กับครูใหญ่พระเทพวิทยาคม
หรือหลวงพ่อคุณปริสุทธโธทุกวันวันละสองรอบ
คือช่วงเช้าแล้วก็แปดโมงเช้าแล้วอีกครั้งหนึ่งก็ตอนหนึ่งทุ่มนะครับ
นายพยุงเปิดเผยต่อว่าวันพรุ่งนี้พระภาวนาประชานาถวิที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสิบเอ็ดเนี่ย
แล้วทุกวันนี้เป็นเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่เนี่ยได้จัดพิธีสวดมาติกาบังสกุล
เป็นการแสดงทักษินานุประทานแด่หลวงพ่อคูณก็จะมีการนิมนต์พระสงฆ์นะฮะ
จากอำเภอด่านขุนทศเนี่ยหกร้อยรูปคือแทบจะทุกองค์เลยแหละที่ด่านขุนทศมาร่วมพิธี
มีเจ้าคณะจังหวัดมานะ
แล้วก็ประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอด่านคุณทศ
ได้จัดการเมนลอยเป็นจะเมนลอยคือเมนลอยเก้า เก้ายอด
จากสั่งจากอายุทยาจากพระนครศรีอยุธยาเนี่ย

แล้วก็กำลังจะประกอบขึ้นส่วนเมนลอยแล้วก็จะมีการประดับประดาม่านดอกไม้
เมื่อเสร็จแล้วคาดว่าจะสวยงามสมเกียจ
บำเพ็ญกุศลการวางดอกไม้จันทร์ในการเผาหุ่นขี้พึ่ง

สรีระจำรองเพราะฉะนั้นที่เผาจริงก็คงจะเป็นหินหุ่นขี้พึ่งใช่ไหม
ที่นะฮะกองหลวงพ่อคูณเนี่ยจะมีวันที่ยี่สิบเก้ามกราคม

หลวงพ่อคุณชอบดูมวยไง ใครคือแม่ลาวัล ก็แม่ของคุณวิทย์หลังวังเนี่ยนะ ฮะ ฮะ

ไปไปไปไปสารแหน่รู้ตอนอื่นได้ไหม
ฉันกำลังจะบอก ฉันกำลัง มาแล้วมาแล้ว ไม่เขาบอกแม่ราวันดูอยู่ แม่ราวัน ดอกแรกมาแล้วครับ ครับผม ดอกแรกมาแล้ว จะจบอยู่ สงสัยกับไอ้ที่สองคนอ่านหลวงพ่อคูณ
หลวงพ่อคูณชอบดูมวย
ที่ขอนแก่นเขาก็เลยเอามวยให้หลวงพ่อคูณ
นึกออกไหมนอกจากนี้ก็มีแสดงโขนหน้าเมนอย่างยิ่งใหญ่
แล้วเขาก็มีรูปช้างม้าวัวควาย

แม่ทีมงานชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไร

คุณผู้ชมก็ส่งมา ไม่เขาส่งมา

แต่ก่อนไม่ชอบมดดำแต่ตอนนี้หลงรักเลยค่ะ

อ๋อให้หมีตามไป

ถามคุณยายหมีที่เมื่อก่อนไม่ชอบเพราะอะไรคะ?
ยายหมีเมื่อก่อนไม่ชอบเพราะอะไรไหนบอกมาสิ

ไปนั่งขยี้ทำไม เออใช่ไปไปขยี้ทำไมมีการไปฟื้นฝอยหาตะเข็บอีกอีบ้า ไม่แต่นี่เขาชอบคุณมดดำมาก วันนี้วันหวยออกค่ะ เอาเรื่องนี้ดีกว่า
คุณมดดำอาจจะใช้ คุณมดดำปวดหลังไหมฮะปวดหลังบ่อยไหม พี่หนุ่มปวดหลังบ่อยไหม ไม่ค่อย

หนุ่มสุดพิษดารใช้น้ำอสุจิฉีดเข้าเส้น

หายปวดหลังพี่ ลองฟังดูนะครับเว็บไซต์ข่าวสารออนไลน์ต่างประเทศ เฮ้ยบ้าน่ะ
รายงานว่านะครับผมเรื่องราวของผู้ชายผู้ไม่เปิดเผยชื่อแล้วก็นามสกุลวัย สามสิบสาม ปี
ซึ่งอาศัยอยู่ในเมืองดับรินนะครับเมืองหลวงของประเทศไอแลนด์นะฮะ

แล้วก็พยายามคิดวิธีการรักษาการป่วยตกของตัวเองนะโดย
เขาเลือกที่จะฉีดน้ำอสุจิเข้าร่างกายของตัวเองครับ
เป็นเวลานาน สิบแปด เดือนปีครึ่งฮะ
และเพราะหวังว่าอาการปวดหลังของตนเองจะหายไป
ทั้งนี้เนี่ยรายงานระบุว่าช่วงหนึ่งที่ชายรายนี้
มีอาการปวดหลังอย่างรุนแรงเนี่ยแล้วก็ตัดสินใจเดินทางไปพบแพทย์
ซึ่งแพทย์เนี่ยพบว่าแขนข้างหนึ่งของคนไข้รายนี้
มีผื่นแดงแล้วก็บวมผิดปกติ
ทราบถึงวิธีการรักษาของตัวเองสุดพิษดารของชายรายนี้
พร้อมระบุว่าเขาติดเชื้อที่มีชื่อว่าเซลลูไลติฮะ
โดยเจ้าเซลลูไลติเนี่ยเป็นอาการเซลล์เนื้อเยื่ออักเสบ
เป็นการติดเชื้อจากแบคทีเรียมักจะทำให้เกิดผื่น
เซลล์เนื้อเยื่อที่อักเสบสามารถแพร่กระจายไปได้อย่างรวดเร็ว
โดยจะปรากฏเป็นผื่นสีแดงบวมที่บริเวณผิวหนัง
มักจะเกิดบริเวณที่ขาหรือแขนทำให้รู้สึกแสบร้อนนะครับ
สามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วในเวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ทั้งนี้คนไข้ชายรายนี้ได้เปิดเผยต่ออีกว่า
เขาได้ใช้น้ำอสุจิฉีดเข้าร่างกายหนึ่งครั้งต่อเดือนครับ
ครั้งละเดือนละครั้งนั่นเองติดต่อกันเป็นเวลาสิบแปดเดือน
โดยใช้เข็มฉีดยาที่สั่งซื้อมาจากตามร้านค้าออนไลน์
เพราะเชื่อว่าทำให้อาการป่วยหายไปได้
อย่างไรก็ตามครับดรลิซ่าดันนะฮะ
เขียนรายงานผ่านวรสารทางการแพทย์ของไอแลนด์
ระบุว่าจากกรณีที่ชายคนนี้เนี่ยนำน้ำอสุจิฉีดเข้าร่างกาย
เป็นการรักษาที่สุดแปลกมาก
เคยค้นพบเป็นครั้งแรกแล้วก็เพิ่งเคยเห็นด้วย
และไม่ได้มาจากคำแนะนำทางการแพทย์แต่อย่างใด
รวมถึงไม่ถูกต้องตามหลักจากการรักษานะครับผมทางการแพทย์แผนปัจจุบัน ทำไม แล้ว
ไอ้นั้นไม่เป็นไรนะคุณคือคุณทำบ่อย คุณ อ๋อ

แล้วก็มาดูดใส่สลิงค์ที่ไปซื้อตามร้านออนไลน์
แล้วก็มาฉีดเข้าเส้นตัวเอง โหน่ากลัว
มันก็คือเป็นตัวอ่อนหรือเปล่าเขาคงคิดอะไรอย่างนี้
แต่ของมดดำไม่ต้องกลัวจะไม่มีผื่นแดงขึ้นตาม

ไอ้อีบ้า ไม่ได้คอนอกนะคอในด้วย
ไม่คอนอกคอนอกนี้มดดำไม่มีขึ้น แต่อ้าก็ดูคอในเลยใช่เลย ใช่ใช่

เนี่ยเขาบอกว่ามีคนตายแล้วจริงไหม ไม่จริง
ไม่จริง ช่วงหน้าสักครู่ครับ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
พาเลสนะพาเลสมาใหม่นะพาเลสนะ พาเล ถูกต้อง
นะเหรอ คู่กันนี่มาด้วยกันนี่ แน่นๆนะ
รายการนี้แน่นเชียวนะฮะรายการอื่นเบาเลยนะ

จอดอยู่เฉยอีบ้าซื้อมอเตอร์ไซค์มาจอดอยู่เฉยมอเตอร์ไซค์คัน

ได้โพสต์ภาพขณะที่พาเพื่อนเนี่ย

มีตัวไอคอนแบบตลกขบขันนะฮะ

แต่ในเวลาต่อมาความคืบหน้าเนี่ยพลตำรวจตรีนะฮะจิรสันแก้วแสงเอกนะครับรองผู้บัญชาการ
ตำรวจนครบาลได้เปิดเผยว่าวัยรุ่นขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปในร้านสะดวกซื้อแบบนี้เนี่ย
ถือว่าเป็นการทำผิดกฎจราจรแล้วก็ผิดกฎหมายอาญาได้แก่
หนึ่งคือขับรถบนทางเท้าโดยไม่มีเหตุอันควร
ตามพรบจราจรมีโทษปรับตั้งแต่ สี่ร้อย ถึง หนึ่งพัน บาท
ขับขี่รถจักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัยตามพรบจราจรปรับ ห้าร้อย บาท
รวมทั้งยังเข้าข่ายผิดในข้อหากฎหมายที่ว่า
ผู้ใดในที่สาธารณะเนี่ยหรือว่าต่อหน้าธารกำนันกระทำด้วยประการใดๆ
อันเป็นการรังแก่หรือข่มเหงการกระทำให้ผู้อื่น
ได้รับความอับอายหรือเดือดร้อนรำคาญต้องระวังโทษ
จำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
หรือทั้งจำทั้งปรับตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามเก้าเจ็ด นั่นเองฮะ
นะครับผมตรงนี้ก็เรียกได้ว่าเรียบร้อยไป
โดนเช็คบินแล้ว นะฮะโดนจับครับผม อืม

หนุ่มทำชั่วอะไรอีกหรือเปล่า

อีบ้า เขาว่างเหรอ แล้วถ้าไปขุดรูประยำตำซ้อสวยนะ
บอยพวกนี้มาจากไหน อี บ้า ไหนขอดูดิขอ ดูแองจี้เนอ

เธอว่างเหรอ ไม่ผมเห็นเขากำลังเล่นกันอยู่
อีบ้ามันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ ก็เลยทำให้
เหมือนพิมพ์ซาซ่า อีหนุ่มอีบ้า
อีบ้า ว่างจัดเหรอแองจี้ก็ไปเป็นเขาด้วยอีบ้า
ไม่น่าเขาอมยิ้มสองคน หนูไม่รู้
พี่ดูบอกว่าแองจี้แองจี้ดูในไอจีพี่สิ บ้า
มันขึ้นหน้าฟีดพอดีคุณแม่ อีบ้า
น้องพิมซาซ่า โรคจิต
เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีไหมอะ
ไปถึงสองพันสิบเก้าอะให้ดู ดู ดู รอบ มาเลย

แองจี้ดูอีกรอบนึง แองจี้ดูอีกรอบ
นี่ฮะ นะฮะ อีบ้า
นี่ไง พิมพ์ซาซ่าชัด โรคจิต
ให้หนุ่มเป็นคนทำแล้วตอนนั้นเอาไอ้หมาจอมพลมานั่งจูบกู
ไม่แล้วมดดำได้เล่นเปล่าวะ นี่นี่
ไอ้บ้า ไอ้เจ๊พวกแกทีมงานพวกนี้มันไม่มีอะไรทำกัน
โหคารวะซ้อสี่ ครับผม

โอ้ยตายบ้า นะฮะ
งจี้พจน์อานนท์เนี่ยเป็นคนชั่วรู้ไหม หรือคนนี้
จะเป็นตาบาปของฉันแล้วจริงไหน มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งคุณแม่
มีเหรอ นี่เหมือนนุ้ยสุจิรา โอ้ยสุดยอดขอบคุณมาก มีค่ะ ว้าย
อันนี้เฮียชัยเฮียชัย เฮียชัยเจ้าของโรงแข็ง บ้าบอ ทำมาเลยสิบปีchallenge
อะแต่ของกัญชัยเธอไม่เห็นจะทำ โอ้ยผมลงไปแล้วเมื่อวาน เฮ้ย นี่มี
พี่คอม เหมือนพี่คอม
มดดำมาพาหลอกผมไปเล่นว่ะ มดดำมาชวนพี่ไป โอ้โห
ผมไม่ได้จะเล่นอะไรเลยนะ มดดำมาชวน เออเออ
พี่หนุ่มไปนี่พี่หนุ่มไปเลยเออไปก็

พระ เล่นเป็นผี โอ้

รุงเทพมหานครแล้วก็ในประเทศไทยขนาดนี้นะฮะ

รู้สึกว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ตื่นตนกกันเยอะเหมือนกัน

พวกที่สูบบุหรี่ไม่ต้องกลัวเพราะว่าบุหรี่อันตรายกว่า
แต่ขนาดเดียวกันคนที่กลัวคือคนที่อ่อนแอ
คนที่ร่างกายอ่อนแอคนที่เป็นโรคปอด
คนที่เป็นโรคหัวใจหรือเป็นเด็กอ่อนเด็กน้อย
แล้วก็คนท้องอย่างนี้คุณควรจะกลัวกันนะ
แต่ขนาดเดียวกันมีคนตั้งโอ้โหเอารูปมาตายว่ามีคนตายแล้วนะ
มีคนหายใจออกมาเป็นเลือดไอออกมาเป็นเลือดสารพัดสารเพ
ทำให้ประชาชนเนี่ยกลัวกันพอสมควร
เอาง่ายว่าวันนี้พื้นที่ฝุ่นละอองนะฮะ
แล้วก็ปริมณฑลเนี่ยเอาตรงว่ามันเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพไหม
อย่างที่บอกว่ามันมีผลกระทบต่อสุขภาพแน่นอน
สำหรับคนที่เป็นโรคปอดคนที่เป็นโรคที่ร่างกายไม่แข็งแรง

ควรจะหลีกเลี่ยงแล้วก็ทำกิจกรรมในที่โล่งแจ้ง
ตอนนี้ปัญหาคือขาดตลาดกลายเป็นของหายาก
แล้วก็มีการขายเกินราคาไปเนี่ยนะฮะ
โดยโลกออนไลน์เนี่ยเริ่มมีการแชร์ข่าวมั่ว เกี่ยวกับ ฮะ
หนุ่มลงไปแป๊บเดียวคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมาก

กูจะตบปากมึงเป็น หล่อนเป็นโปรดิวเซอร์ที่อุบาทว์
พารายการเล็กฉันกำลังจะพูดว่าตอนนี้คนไหนอีบ้า

พูดถึงฝุ่นละอองจะไปนั่งดูนี่หน้าที่หล่อนจะต้องดูฉัน
ว่าฉันอ่านอะไรถูกหรือเปล่าคิวถูกหรือเปล่า
แม่โดนสองดอกแล้ววันนี้ ครับผม
อีบ้านี่ก็บ้า อีบ้าหนุ่ม
เอาให้จบซ้อให้จบ แรงแรงอย่างกระทิง

เขาบอกว่ามีการแชร์ข่าวว่าอุ้ยไอออกมาเป็นเลือดบ้างล่ะ
มีอาการของผิวหนังผู้พองอย่างที่เมื่อกี้เป็นรูป อันนี้จะโชว์นมเหรอ
ฉันไม่ใช่ออนภาซึ่งกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มาเปิดเผยแล้วนะฮะว่า
ภาพดังกล่าวคือภาพของผู้ป่วยที่แพ้ยา จากเพจใดเพจหนึ่ง ถูก ครับ
แล้วก็มันไปสร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนที่ได้รับข่าวสารหากพบเห็นขอให้หยุดส่งต่อเถอะนะ
อย่าหลงเชื่อโดยเด็ดขาดเพราะขนาดนี้ยังไม่มีใครตายหรือยังไม่มีใครเสียชีวิตจากค่าฝุ่นละอองในครั้งนี้
ถูกต้อง มีแน่นอน แต่ถามว่ามันมีผลกระทบเรื่องสุขภาพไหม มีอย่างที่เมื่อวานพูดบอกว่า
ครั้งนี้อย่างต่ำเดือนนี้ฝุ่นละอองเนี่ยทำเงินหายไปแล้ว สองพันหกร้อย ล้านบาท
หายจากไหนมด หายจากหนึ่งคุณไปหาหมอคุณรู้สิรอบข้างเราสิบคนอะอย่างน้อยห้าคนอะไม่สบาย
โอเคเช็คเข้าที่โรงพยาบาลอ๋อ นะครับ
เพราะฉะนั้นก็ดูแลสุขภาพแล้วก็ระมัดระวังในการเดินทางด้วยแล้วกันนะครับ

คุณแม่ละวันนะฮะ เดี๋ยวแม่ละวันมาไลน์มาบอกหน่อยว่าคุณแม่ละวันหนุ่ม
ถ้าเขาถามว่าอะไรล่ะ

เอ้าไปเรื่องนี้ก่อน
ถ้าจะพูดถึงโทรศัพท์มือถือตอนนี้นะครับ
ถือเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในชีวิตยุคนี้เลย

บางคนติดต่อธุรกิจหรือว่าโทรคุยกับเพื่อนทั้งวันนะฮะ
วันดีคืนดีเกิดปัญหาอินเทอร์เน็ตหมด

แต่งานนี้ไม่ปล่อยให้เซ็งนานครับ

ถือเป็นครั้งแรกในประเทศไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะฮะ
ที่มีซิมคู่กันสองเบอร์กระเป๋าเดียวกัน
เติมเงินครั้งเดียวที่เบอร์ไหนก็ได้
เท่ากับคุณได้ใช้สองซิมสะดวกยิ่งกว่า
พร้อมให้โทรหากันฟรีเล่นโซเชียลฟรี
พิเศษสองซิมเพียงหกสิบเก้าบาทฮะ
งานนี้เนี่ยเรียกได้ว่าให้ทุกคู่ได้ฟินกันได้มากขึ้นนะครับ
ทั้งคู่จิ้นคู่แฟนคู่เพื่อนคู่รักด้วยนะครับ
สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับผมนะฮะ
ที่เราขึ้นอยู่หน้าจอแล้วเรียบร้อยนะครับผม
เอ เอส ด้วยนะฮะ ช่วงหน้ามีข่าวอะไรฮะคุณแองจี้
คุณนายม้าไม่รู้จักโบท็อก กินเหรอ เหรอ เขาบอกเขารู้จักโบท็อก เขาอยากลองเล่นด้วยคุณแม่สิบปี challenge ไม่รู้จักโบท็อก เขาไม่รู้จักโบท็อกไม่แต่เขารู้จักแต่นี่มีดมีด
ดลงมีดอย่างเดียว เพราะม้าเอาโบท็อกไม่อยู่แล้ว เออไม่อยู่สิ เอาเหรอ กรีดเนื้อ มีดอย่างเดียว โอ้กรีดสิถลกอย่างนี้
พี่ไก่ พี่ไก่วรายุทธอายุเท่าไหร่อะ พี่ไก่หกสิบ ทำไมพี่ไก่ โอ้โห ไม่รู้หกสิบ ใช่ ถลกเป็นฮูดกันฝนเลยเหรอ
นั้นวันเกิดพี่ไก่นั่งดูไอจี เด็กแบบเด็กเลยอะ พี่ไก่ถลกไหม เด็กพี่ไก่ พี่ไก่ก็ แล้วพี่หนุ่มอะพี่หนุ่มต่อไปถลกไหม

โทมิน วิตามินผสมสารกันหนู

เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา ครับผมสักครู่เดียวฮะ
ตอนนี้คนที่ได้ร่วมงานกับหลุยวิกตองจริงเนี่ยแล้วก็ถือว่าเป็นแบบนานจริง
หลุยวิตองสิหนังเขาเหี่ยวพอหลุยวิตอง
ไอ้บ้า นี่ตอนนี้ยายาอุรัสยาเนี่ย

ได้ร่วมงานระดับโลกกับหลุยวิกตองเนาะ

ซึ่งยายาก็บอกว่าเออนางดีใจเพราะว่าเป็นงานระดับโลกมากจริง
ทางนี้ยายาก็ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวตอนที่ไปถ่ายรูปที่นั่นน่ะ

เราก็ไม่คิดแล้วว่าเขาจะเรียกเรามาทำแคมเปญงานชิ้นนี้
เป็นชิ้นที่ระดับโลกที่สุดที่ตัวเองเคยทำมาเลยล่ะ
เราก็เลยได้เจอคนดังด้วยเราก็ดีใจ
แล้วก็ส่งความรักหาณเดชน์เป็นรูปหมีโพล่า
ข้อความส่งความรักให้จากใจเนี่ยสเวบาร์นะครับ
ของหมีโพล่าใช่ไหมเขาเรียกว่าหมีอะไรแองจี้

โพล่าโพล่าแบร์ หมีขาว โพล่าแบร์

จากอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตของคุณ

มันคือมุกส่วนมองว่ามันหวานมันก็
เขาก็เป็นแฟนกันแล้วเนาะเหมาะสมกันนะคู่นี้เนาะ

อีบ้ามึง พี่ครับถึงค่าเทอมแล้วครับ แต่ผู้ชายส่วนมากที่หนูถาม แองจี้

เขาบอกว่าทำไมถึงยอมให้พี่มดดำล่ะอย่างนี้

ของมดดำนี่คือส่งมาเป็นโปสการ์ดแล้วก็เป็นลูกกระทิง
สองตัวอยู่ข้างหลัง

ฉันก็ไม่ได้เหมือนแกแล้วกันอะอ่าน
ข่าวอ่านข่าวอยู่อีบ้าไปหลงรักคนในเฟซบุ๊ค

อีนี่ยิ่งกว่าอย่างฉันจะต้องแบบว่าได้อีทก่อน
ต้องได้กิน เงินมาการแสดงไป เออเออ

อย่างฉันยังต้องแบบว่าเงินมากัน

เร็ว ม้า
มาของคุณม้าออนภาเขาอินเทรนด์ของเขาบ้าง

นี่ นะฮะ คือภาพซ้ายมือเนี่ย โอ้โ ห

ส่วนซ้ายมือไม่ได้ใช้แอปเท่านั้นเอง ไม่เกี่ยวกับปี ก็เนี่ยสองพันสิบเก้าทั้งคู่ ซ้ายมือไม่มีแอป อ๋อไม่เกี่ยวกับปี อ๋อเหรอ อ๋อ
ในแอปล้วน ก็ออกมาเป็นอย่างนี้เท่านั้นเอง ครับผม ผมนึกว่าเป็นภาพตื่นนอนกับภาพ

รุ่นนี้โบท็อกคงดื้อแล้วล่ะจริง

ไม่เคยรักษาฝ้าไม่รู้จักโบท็อกและฟิลเลอร์

ก็นางชวนคนไปทำศัลยกรรมไงเธอ

ทุกอย่างนะแต่พูดถึงพอทำมาแล้วนางสวยจริงนะอันนี้พี่ผมพูดเล่นนะ
ข้างซ้ายเนี่ยคือปีสองพันเก้าของนาง

แล้วก็ขวามือก็เป็นปัจจุบันของนาง

คุณน่าจัดนะจริง บ้าเธออ่านข่าว

กว่าคุณผู้ชมฮะโบกมือลาช่องสามไม่ต่อสัญญาขอเป็นนักแสดงอิสระนะครับ
เธอได้สิ้นสุดสัญญากับการเป็นนักแสดงของทางช่อง สามเป็น ที่เรียบร้อย อ๋อเมื่อ ก่อนนางอยู่ช่องสามเหรอ

แสดงว่าสัญญาทางช่องสามหมดแล้วใช่ไหมนะฮะ
คริสก็บอกว่าคริสต้องขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
เพราะว่าตลอดระยะเวลาในการทำงานกว่าสิบปีเนี่ย
คริสได้รับโอกาสที่ดีมาโดยตลอดนะครับ
ในวันนี้สัญญาของทางคริสกับช่องสามได้หมดลงเรียบร้อย
คือจริงเนี่ยนะครับผมสัญญาหมดไปตั้งแต่ช่วงสิ้นปีที่ผ่านมาแล้วค่ะ
ตอนนี้คริสก็คือนักแสดงอิสระ

ไม่เคยมีใครขังคิสไว้หรืออะไรไว้เลย
เพราะในความเป็นจริงมันก็มีทั้งสัญญาใจแล้วก็สัญญาเอกสารอยู่นะครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยในช่วงประมาณกลางปีนักข่าวก็ถามอีกว่า
เหมือนเราบอกว่าสัญญายังเหลืออยู่อีกหนึ่งปีใช่ไหม
หมดสิ้นไปเมื่อแต่ปีที่แล้วเดือนธันวาแล้วค่ะหมดการ
เป็นการหมดสัญญาจริงคิสไม่กล้าฉีกสัญญาแน่นอน
โดยปกติไม่ว่าคริสจะอยู่ตรงไหนแล้วแต่
คริสไม่เคยอึดอัดอยู่แล้วนะครับไม่เคยมีใครบังคับคริสได้
เหตุผลที่เราไม่ต่อสัญญากับช่องสามเป็นเพราะน้อยใจหรือเปล่า
ไม่เคยน้อยใจค่ะคิดเชื่อผู้บริหาร
เขาทำเต็มที่ผู้จัดละครเขาก็ทำเต็มที่
ฉะนั้นคริสจึงไม่ได้คิดถึงเรื่องพวกนี้เลย
ถ้าหากอนาคตเนี่ยมีค่ายอื่นยื่นข้อเสนอให้เราเป็นนักแสดงในสังกัด

คริสยังไม่ได้คิดไปขนาดนั้นไปไกลขนาดนั้น
ตอนนี้แค่รับงานที่มันเหมาะสมกับเรา
เราก็สามารถทำหน้าที่ที่รับมอบหมายให้ดีที่สุดแค่นั้นพอ

บอกพอกูไม่อยู่นี่ก็เมากูเลย

โดนคนทักแถวเอมบาซี่เยอะกับยิ้ม

ยิ้มว่าไง ตั้งแต่แบบมีแฟนทุกอย่างแบบโลกสีชมพู
ต้องเอียงคอนิดนึง ซ้อมทุกอย่างจะซ้อมหมดเลย อะไร แต่พอเดี๋ยวนี้ อะไร สายแบ๊ว อะไรกันฉัน บ้า บ้าเหรอ

บอกว่าเนี่ยหมอกควันเข้าไปในบ้าน

โดยเฉพาะเราสังเกตโรคทางเดินหายใจ

แล้วก็ผู้พองผิวหนังมันเกินเหตุไป
แต่ถ้าสมมุติคุณเป็นโรคปอดคุณเป็นต้องฟอกไต
คุณเป็นโรคทางเดินหายใจหัวจงหัวใจ
คุณออกมาเจออากาศอย่างนี้มันซุดเลยล่ะมันซุดจริง เนาะ นะครับผม นะฮะ
ช่วงหน้านะครับหมากคิมหวานจับใจ นี่เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา อืม สักครู่เดียวครับ ไปดูคู่รัก เอ็ม เค นะฮะ หมากกับคิมนะครับมีโมเมนต์ความหวานออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับคู่พระคู่นางหมากปรินและก็คิมเบอรี่นะครับเพราะทั้งคู่ หมากคิมครับผม
เนี่ยมักจะหาเวลาว่างจากคิวงานนะครับที่รัดตัวไปทำกิจกรรมด้วยกันเพื่อเติมความสัมพันธ์กันอยู่ตลอดเวลานะครับจนกระทั่งแฟนๆ ของ เอ็ม เค เนี่ย
นะฮะที่คอยตามสอดส่องอินสตาแกรมของทั้งคู่อยู่ ฟินกันไปเลย อย่างล่าสุดครับหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมเนี่ย จับครับ อ่า
แบบไม่ปล่อย นะฮะหวานไม่เกรงใจมดไม่กลัวน้ำตาลในเลือดจะพุ่งสูงหรือไง เออน่ารัก
นี่นะฮะทำบุญร่วมชาติตักบาทร่วมขันกันแบบนี้
งานนี้ไม่รู้แฟนที่รอลุ้นข่าวดีเนี่ยจะได้เฮกันเมื่อไหร่
นี่นะครับผมตรงนี้ส่วนของพี่เช้าคือคุณป้องนวัดฮะ
ล่าสุดตอนนี้เนี่ยแววคุณพ่อมาแล้ว
นั่นหลานใครลูกลูก ไปกล่อมน้องไทก้า ลูกของเพชรจ้ากับนิวเคลียร์
นะครับผมปล่อยตัวเองเป็นโสดมานานไม่มีสาวดามใจสักที
สำหรับหนุ่มป้องนวัดนะครับวันก่อนเนี่ยไปออกงานกับหลานฮะ
เจ้าตัวก็ออกปากว่าอยากจะมีลูกเป็นของตัวเองบ้างแล้วนะครับ
แต่ก่อนจะถึงวันนะฮะวันนั้นเนี่ยเจ้าตัวก็ไปซ้อมเลี้ยงนะครับผม
รอซะหน่อยนะฮะด้วยการแวะเวียนไปหาหลานไทก้า

น้องไทก้านี่หลับคาอกคุณป้องเลยฮะดูฮะ

หลานสาวเลี้ยงหลานสาวอยู่สองคนไม่ใช่เหรอที่บ้าน

ใช่นะครับผมหลานสาวป้องก็น่ารักด้วย

ถูกต้องแล้วก็เป็นเพื่อนกันด้วยปาร์ตี้กันตลอดตรงนี้
เหรอ ก็บ้านนางอยู่นี่ ใช่

ใช่แล้วเขาก็จะมาเล่นฟิตเน็ตแถวตรงวิภาวดีตรงนี้

ต้องเป็นผู้ชายที่ติดดินที่สุดแล้วล่ะ
เขากินข้าวแบบว่าตามในตลาด
หนูก็นั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หนูก็พูดลอยขึ้นมา

น้องที่คนน้องต่างด้าว อร่อยมากตรงเนี้ย อยากกินเลยเนี่ย

ชอบมาหาคอนโดพิตตี้แถวนี้ ใช่ พี่หนุ่มก็รู้จัก อ๋อเหรอเฮ้ย จริงเหรอจริง เขียนเขียน ใคร จริง
แองจี้หล่อนอยู่โพลิพัฒน์หล่อนสารแหน่

เขียน เขียนมาสิ เออ วันหลังพี่จะไม่ซื้อ

บ้านอีบอยปกรณ์มันอยู่ตรงข้ามบ้านฉัน
บ้านมันอยู่ตรงนี้อีบอยอีหน่อง
เมื่อก่อนฉันยังไปหาน้องมาเลยที่บ้าน

บ้านบอยปกรณ์อยู่นี่
คุยกัน เห็นไหมรู้ไหมคุณแม่อ่านภาษาไทยออก พิตตี้บ้าอะไรล่ะ
มันอยู่ตรงนี้ คุณแม่เขาไม่มีรถขับเหรอคะ

แม่ยังไปหนองคายไปอุดรไปบึงการได้เลย

จะมาอะไรหนุ่ม หนุ่มสมัยก่อนหนุ่มลดละเลิกละ

เมื่อก่อนหนุ่มนี่ไอ้คอนโดนี่

เฮเลนเฮเลนฉันก็แบบว่าไปส่งเฮเลนไปไหน

ลินตอนนั้นเขาเป็นแฟนกับโทนี่รากแก่นแล้วนางก็เลิกกันไป
เอาเหรอ แล้วไง นางเลิกกันเป็นเกือบปีแล้วนะ

ก็เป็นไอ้ฟอยเสร็จก็มาเป็นโทนี่รากแก่น แล้วก็ตอนนี้กำลังจับตามองว่าเขาบอกว่า ถูก
นางอะไปซุ่มกับหวานใจแมทพิรณีเก่าคนที่ชื่อไฮโซแพทหรืออะไรอย่างเงี้ย
คนที่ชื่อแพทย์ แล้วก็หมายล่าสุดจะมีข่าวรู้ว่าตอนนี้เธอกำลังดูใจกับแพทอยู่
โดยทั้งคู่มีการติดตามกันและกันแล้วก็มีข่าวลือดังกล่าวเป็นเรื่องจริงก็ถือว่าเป็นเรื่องไม่แปลก
เพราะว่าทั้งสองคนก็โสดกันมาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะ

ตอนที่เลิกกับน้องน้องน้องแพลว
แต่ไม่รู้ว่าเขาคบกับแพทย์หรือเปล่าแต่คนก็บอกว่าเหมือนตอนนี้กลับไปเป็นแฟนกันอะไรอย่างงี้
เหมือนแบบเป็นแฟนกำลังคบหาดูใจอยู่แค่นี้

คุณแม่ตกลงคุณแม่ลาวัลเป็นใคร
ไม่คืออยากรู้จริง
นะฮะน่าจะเป็นร้านหม้อแกงไหม

ว่ามีใครบ้างรูปที่ว่า ten year ไหนไม่มีอะไรมาดูเล่นๆหน่อย
แล้วมีแต่พวกเราเนี่ยเหรอสามคน อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่เขามีภาพอยู่ไหมมีไหม
Ten year before after มีไหม
เนี่ยมีคนบอกน้องมดดำแต่งหญิงแล้วสวยนะ ว้ายอีบ้า

ตายแล้วแฟนคลับโอตะตีปากไง
พี่หนุ่ม จะ หมื่นแล้วพี่หนุ่มจะ หมื่นแล้วพี่มดดำน่า รักเห็นไหมเออ

ดูสิรูปแบบนี้เป็นหมื่นนะแม่
เออ จริง

อย่างอื่นบ้าง สี่ร้อย ครับผม
หนุ่มจะเป็นคนชั่ว คุณแม่เห็นไหมหนูเมื่อกี้หนูอุตส่าห์เตรียมข่าวเนี่ย

ปั้นอะไรปั้นน้ำเป็นตัวนะสิแองจี้ ว่า

เขาบอกว่าถ้าเกิดอยากเห็นดาราแบบคนเก่าเนี่ย

แล้วก็ลงค่อนข้างราคาสูง

ถ้าดูเราเราคงไม่ไปแล้วล่ะหมดแล้ว

มาคุณแม่โดนคุณแม่มดดาวด่าแน่
ม้าเหรอพรุ่งนี้มีใครบ้างม้าเหมียว

วันนี้ด่าพี่ม้า นี่เขาบอกว่าคนส่งมา inbox บอกว่า
คุณเช้ากับคุณหนุ่มอย่าแกล้งคุณมดดำเลย
เขาเป็นคนน่ารักน่าสงสาร

คุณแม่มดร้ายจะตาย

พรุ่งนี้หกโมงเย็นกลับมาพบกับข่าวใส่ไข่ทางไทยรัฐทีวีไปกันก่อน